แล้วก็เดาเองว่าใส่อะไรบ้าง อ๋อมีเพื่อนเกาหลีค่ะเขาก็ทำกินกันใช่ ใช่ แล้วก็ปรับให้เข้ากับคนไทย ก็เลยรู้ว่าสูตรใส่อะไรบ้าง แล้วก็เลยเอากลับมาทำ

เราก็อยากกินแบบนี้เราก็ทำแบบนี้แล้วก็มาปรับปรับ
ผลตอบรับเป็นยังไงเกินที่เราคาดไว้
เกินที่คาดไว้อย่างที่เห็นนะฮะลูกค้าเต็มตลอดเลยนะฮะ
เข้ามาในครัวกันแล้วนะครับผมมาดูส่วนผสมของ

หน้าโบโลน่าไก่ไส้กรอก ไส้กรอกลมควัน

ซีฟู้ดอันนี้เป็นเขาเรียกว่าปูรัศมี

เห็ดเข็มทองเห็ดเข็มทองเต้าหู้ปลาเบคอนลมควันเบคอนลมควัน

แล้วก็ยังขาดไม่ได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเกาหลี

ตัวนี้ ชื่อซอสกระต่าย ก็คือซอส
ซอสกระต่ายซอสกระต่ายเพิ่มรสชาติอะไรของบูเดจิเกของทางร้าน
รสชาติเข้มข้น ขึ้น เปรี้ยว เค็มเผ็ดเข้มข้น

ตัวกิมจิก็ที่ร้านก็หมักเองมันไม่มีสารกันบูดไม่เจือสี มาดูน้ำซุปกันน้ำซุปใส่อะไรบ้าง อย่างเดียวเลยเหรอ น้ำซุปใส่ปลาแห้ง อย่างเดียวเลย อะไร
กันเนี่ยคุณมุก มีทั้งซอสกระต่ายและผงกระต่ายสูตรลับพิเศษที่ทำขึ้นเอง

บอกอีกว่ายังมีท็อปปิ้งอีกมากมายที่ผ่านการเลือกสรรมาอย่างดีเช่นกัน
อย่างเนื้อหมูนะคะจะเลือกใช้เฉพาะสันคอหมูที่มีมันน้อย
นำมาสไลด์เพื่อให้หมูทุกชิ้นสวยและมีขนาดเท่ากัน
ส่วนหนวดปลาหมึกก็ต้องนำเข้าจากประเทศเกาหลีเท่านั้น
เพราะเนื้อจะนิ่มไม่แข็งจนเกินไป
แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างที่พิถีพิถันในการเลือกไม่แพ้กันค่ะ
ว่าแต่หม้อนี้เออเป็นของคุณน็อตใช่ไหมคะ
งั้นขอตัวไปเตรียมอุปกรณ์การทานก่อนดีกว่า

โอ้โหนี่ให้ซอสเยอะมากเลยเนี่ย

เหมือนซอสข้นๆอยู่ข้างในมากกว่าเป็นซุป

เบาๆก็บอกให้น้องเขาเติมซุปได้
อ๋อหรือบอกให้น้องเขาเบาซอสหน่อย

ตอนนี้หม้อก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คิดในสิ่งที่อยากทาน ใช่ก็ทานได้เลยแต่มันก็จะมี
ตัวนี้ ทำมาให้ทานลองทานดูเป็นชีสฟองดูค่ะ ตัวนี้
คือที่เกาหลีอะเขาจะโรยมอสซาเรลล่าชีสไปข้างบน
ใช่ไหมคะแล้วต้มไปเรื่อยอะมันก็เหมือนแบบเยิ้มแล้วน้ำน้ำซุปมันก็จะเปลี่ยนรสชาติเพราะมันเหมือนมีนมส่วนผสมของชีสใช่ไหม
แต่ทีนี้มุกว่าคนไทยอะเนื่องจากมุกเองเนี่ยก็ชอบรสจัด
แต่ก็ชอบกินชีสด้วยแต่ไม่อยากให้ทั้งหม้อมันเปลี่ยน
ก็เลยคิดว่าลองทำเป็นฟองดูดูก็เลยเอาแบบส่วนผสมของชีสตัวอื่น
แล้วก็มีเครื่องปรุงอย่างอื่นที่หมูปรุงออกมา อย่างไส้กรอกเนี่ยก็เอามาจิ้ม
แล้วก็แบบทานได้อย่างเงี้ยมันก็แบบก็จิ้มอย่างนี้ก็ได้ถ้าเกิดแบบชอบใช่ป่ะ
โหอย่างนี้เลย
อืม อ่า

เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับแขกรับเชิญกินก่อนพิธีกรนะครับผม
ก็ชอบจริงนะ จิ้มอย่างนี้ นี่นะฮะ
คือมันไม่เหนียวจนเกินไปมันกำลังแบบมีความ
ครีมมี่ครีมมี่ของมันอยู่เดี๋ยวลองชิมน้ำซุปที่ว่าเข้มข้นนะครับ
เผ็ด รสชาติเข้มข้นมากจัดจ้านมาก

คือมุกอะไม่เคยไปเกาหลีนะ แต่คนที่ไปเกาหลีอะที่เป็นเพื่อนอะ
บอกกันบอกว่าอย่างของมุกอะ มันก็มีแต่มันเหมือนเป็นสูตรน้ำข้นของที่นู่น
เปิดมาห้าเดือนผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ก็เกินที่คิดไว้ ตอนแรกคิดว่าเปิดมาขายได้วันละห้า
หม้อก็พอแล้ว ตอนแรกกะว่าเป็นแบบมาตอนก็เย็นทำให้ลูกค้ากินมีความสุขเห็นคนกินแค่เนี้ย เออ

สักเท่าไหร่ต้องการแค่ว่าเราได้ทำของอร่อยให้ลูกค้าได้ทาน
แค่นี้แฮปปี้แล้วปรากฏว่าสิ่งที่ได้รับเป็นยังไง
มันก็มีคิวหน้าร้านเหมือนกันอะมีวันที่พีคมากๆ

กิจกรรมสนุกสำหรับแฟนรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องมาอีกแล้วค่ะ
เพียงตอบคำถามใต้โพสต์ในแฟนเพจเล่าเส้นเป็นเรื่องว่า
ทางรายการนะคะจะสุ่มจับรายชื่อผู้โชคดี
ตอบคำถามถูกต้องจำนวนสองรางวัล
เพื่อรับ gift voucher ฟองดูชีสหนึ่งที่
สามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้
จนถึงวันพุธที่ สิบห้า มิถุนายน เวลาเที่ยงตรงเท่านั้นค่ะ
การเดินทางค้นหาเมนูเส้นอนาชาติในยามค่ำคืน
ของตลาดนัดรถไฟรัชดาสำหรับวันนี้

แต่ก็สนุกและเต็มอิ่มไปด้วยความรู้
และความอร่อยของเมนูเส้นจริงเลยล่ะค่ะ
คืนนี้ลองชวนครอบครัวเพื่อนสนิทหรือคนรู้ใจ
มาตามรอยเล่าเส้นที่ตลาดนัดรถไฟรัชดากันได้นะคะ
เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์สัปดาห์หน้า
เราจะพาไปออนทัวร์ค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นที่ตลาดลุงเพิ่ม
พบกับขนมจีนน้ำยาปูสุดบ้านบึงจังหวัดชนบุรี

สวัสดีค่ะ